คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูคลิปกล้องวงจรปิดนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยเพียงแค่สองขวบ
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหมาตัวนี้

สงสารเลยเด็กร้องเลย

กำลังเดินเนี่ยแต่แต่เนี่ยค่ะเดินเดินเดินมาเสร็จคือรอคุณแม่กำลังซื้อของ
น้องเดินมาปุ๊บหมามันมาตรงนั้นพอดีเลย
น้องก็คงเหมือนจะเข้าไปเล่นกัดเลยค่ะ
เพราะว่าน้องก็วิ่งเข้าไปหาน้องหมานิดนึงแล้วก็ชะลอไง

ใช่จังหวะนั้นน้องร้องไห้ลั่นเลยนะคะ
แม่รีบเข้าไปคว้าตัวแม่เองก็ร้องไห้ไปด้วยค่ะ
คือหมานี่จริงสะบัดน้องอย่างแรงด้วยนะ
น้องกรี๊ดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กร
กฎาคมค่ะที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
คุณแม่บอกว่าอะไรตอนนี้
คนที่เป็นเจ้าของปัดความรับผิดชอบแล้วบอกแบบนี้ว่า
ไม่ใช่หมาของเขาถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไร
ก็ไปฟ้องร้องเอาคุณแม่บอก
ถ้าอย่างนั้นขอร้องให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือหน่อยค่ะ
น้องเนี่ยถูกหมากัดที่ไหล่ซ้ายเย็บแผลเกือบยี่สิบเข็มนะคุณดูดิ
จริงอันนี้ถ้าเราไม่ย้อนไม่ใช่เห็นภาพจริงคือแขนน้องเวอะเลยนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วเจ้าของอ้างว่าไม่ใช่หมาของเขาจะไม่ยอมรับผิดชอบอะไร
แล้วก็ขู่ด้วยนะไม่ใช่แค่ให้ไปฟ้องอย่างเดียว
ขู่แจ้งความกับพลเมืองดีที่เอาคลิปหลักฐานให้แม่ของน้องด้วย
ล่าสุดนะคะคุณกันจอมพลังพาคุณแม่นางสาวณัฐการอายุสิบเก้าปี
ไปที่สภบ้านแพ้วเพื่อติดตามเรื่องนี้
คุณแม่บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยจริงได้พูดคุยกับเจ้าของหมานะ
แต่อีกฝ่ายเขาดันปฏิเสธว่าหมานั่นน่ะไม่ใช่หมาของเขา
แต่เป็นหมาที่หลงเข้ามาเขาแค่คอยให้ข้าวให้น้ำกิน
แล้วก็บอกด้วยว่าจริงก็ผูกหมาไว้แล้วแต่มันออกไปเอง
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่หมาเขาเขาก็ผูกหมาเขาได้ด้วยเนาะนะคะ

แม่บอกว่าไม่ได้จะเรียกร้องอะไรเกินเลยเลยนะ
อยากให้จ่ายค่ารักษาให้ลูกหน่อย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อีกฝ่ายเนี่ยต่อรองเหลือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วขอผ่อนชำระด้วย
ถ้าอยากได้มากกว่านี้บอกคุณแม่ว่าให้ไปฟ้องร้องเอา

หมาตัวนั้นคุณตายแบบปริศนา
ตอนนี้เจ้าของบ้านประสานให้เทศบาลมาเก็บซากหมาไป
แต่นะคะเจ้าหน้าที่เกิดความสงสัย
ก็ตอนนี้กำลังตรวจรอผลตรวจอยู่
ว่าตกลงเนี่ยยังไงกันแน่
แล้วก็มีการบอกด้วยว่าระหว่างรอผลตรวจเนี่ย
คือคุณแม่แปลกใจว่าลูกสาวเหมือนมีอาการแปลก
ตรงที่ว่าจากอาการร่าเริงก็กลายเป็นเด็กหวาดกลัวไปเลย
ไม่กล้าไปไหนแล้วก็รู้สึกกลัวหมาอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้อะไรเลยเขาพูดแค่ว่าอยากได้ แจ้งเขาว่ายอดที่ค่าใช้จ่ายอย่างนี้นะเขาก็บอกว่าเขาต้องจ่ายหมดเลยเหรอ หนูก็เลยบอกอ้าว เขาบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่าหมื่นหนึ่งก็ไปฟ้องเอาเลย
ทีนี้นะคะคุณกันจอมพลังบอกแบบนี้ว่า
กรณีถ้าเจ้าของหมาไม่มีความรับผิดชอบ
และยังจะมาขู่ให้ไปฟ้องอีก
กับคนที่เอาคลิปมาเนี่ยให้ผู้เสียหาย
ก็ยังเปิดเผยว่ามีการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ

แล้วมีการสร้างกรงที่อยู่เอาไว้ให้ด้วย
แล้วแบบนี้จะมาปฏิเสธได้ยังไง
ว่าไม่ใช่หมาของตัวเองแล้วบอกเป็นหมาที่อื่นหลงเข้ามา
คุณกันบอกว่าเด็กได้รับผลกระทบทางจิตใจ

อยากให้มารับผิดชอบเรื่องราวมันจะได้จบค่ะ
ก็มาทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวนี้นะคะแล้วก็ตัวน้องด้วยค่ะ